ตอนนี้ชาวเน็ตเขาเร่งไล่ล่าคนขับรถเก๋งตีนผีนะคะ
ชนท้ายรถกระบะและปรากฏว่ารถกระบะเสียหลักไป
พุ่งชนประสานงาเข้ากับรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
ทำให้คนขับรถเก๋งได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ
ล่าสุดลูกสาวของรถเก๋งของผู้โดยสารที่มากับรถเก๋งที่ถูกชนประสานงาเนี่ยนะคะ
ออกมาร้องสื่อออกมาร้องชาวเน็ตบอกว่าช่วยหนูหน่อยได้ไหม
เพราะว่าคนขับรถเก๋งคู่กรณีลูกศรสีแดงค่ะชนแล้วก็หนี
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้
ยังไม่แสดงตัวรับผิดชอบเลยนะคะ
ผู้เจ็บก็คือนายเมธาพรวรินสิริพัฒนยางกูลอายุ สามสิบสาม ปี
เป็นคนขับรถเก๋งที่ถูกชนประสานงาค่ะ
ส่วนคุณแม่ของคนที่มาร้องสื่อเนี่ยนะคะ
ก็คือชื่อว่านางกฎชพันธ์มโนอำพรอายุสี่สิบแปดปี
คนเจ็บเนี่ยตอนนั้นกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณวัดใหม่พรมสุวรรณ
ก่อนถึงทางเข้าซอยอบตคลองนาถนนสาย
ฉะเชิงเซาพนัฐนิคมตำบลคลองนาอำเภอเมืองฉะเชิงเซาค่ะ
หลังเกิดเหตุได้มีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ขับหลบหนีหลังจากที่ไปชนท้ายรถกระบะคู่กรณี
จนกระทั่งรถกระบะเสียหลักข้ามเลนไปชนเข้ากับรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
ซึ่งรถเก๋งอีกคันหนึ่งมีคนเจ็บแล้วก็มีคนตายนะคะ
ลูกสาวของคนตายก็คือนางสาวกัญญนัทมโนอำพรอายุยี่สิบห้าปี
ออกมาร้องสื่อออกมาร้องชาวเน็ตบอกว่าช่วยหนูหน่อยเถอะ
ช่วยตามหารถเก๋งตัวต้นเหตุอยากให้เขาคนนั้นมาขอขมาศพแม่ของเธอ
แล้วก็ออกมารับผิดชอบกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นตอนนี้เธอบอกว่าพอจะทราบแล้วนะคะว่ารถเก่งคันดังกล่าว
ก็เป็นรถเก๋งในพื้นที่นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ไม่ยากที่ตำรวจจะตามตัวมา
นะคะ เพื่อนไปแบบดูที่เขาแชร์แล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่า เออเห็นรถเนี่ยผ่านทุกวันแถว
คือยังไงอยากให้ออกมารับผิดชอบหน่อย คือ
รู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ถ้าเป็นหนูก็ตกใจแหละแต่ว่ามันผ่านไปสองวันแล้วอะพี่มันควรจะออกมาขอโทษหรืออะไรก็ได้สักอย่าง
แล้ว อันนี้เขาเล่นหายไปเลยให้ปัดความรับผิดชอบให้กับกระบะอย่างเงี้ย ไม่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือเขาก็โดนชนแล้วเขาก็ เสียหลักไปชนอีกทีนึงอยากให้ทุกคนแชร์แล้วก็แบบ หาตัวเขามาก็ไปถามไปดูกล้องก็ได้ก็ได้มาแค่นั้นนะคะแค่ที่เขาแชร์กันเพราะกระบะไม่อะไรแล้วรู้เรื่องเหมือนกัน
คือจังหวะที่หนีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือชนแล้วไปเลยไม่ไม่จอดไม่ชะลอ
ลูกสาวของผู้ตายบอกอีกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทางคนขับรถกระบะคู่กรณี
ตอนนี้ก็พยายามที่จะตามหาตัวคนขับรถเก๋งคันต้นเหตุที่ไปชนท้ายรถกระบะ
เพื่อให้มารับผิดชอบเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้ว
ก็คนขับรถกระบะนั่นแหละต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ก็เลยฝากให้ชาวเน็ตตอนนี้นะคะเอาล่ะใครเห็นแผ่นป้ายทะเบียน
จดจำหมายเลขได้นะคะเนี่ยรถเก่งที่มาชนนะคะลูกศรสีแดงค่ะ
คือกล้องวงจรปิดเนี่ยป้ายทะเบียนมันไม่ชัดนะ

ใช่แต่เอาล่ะณเวลานั้นใครที่โดยสารขับรถแถวนั้น
ถ้าเกิดว่าใครเห็นก็ช่วยแจ้งเบาะแสด้วยนะคะ